เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งความเชื่ออันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นประเพณีแปลกหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ประเพณีการไหว้ผีโรงค่ะ

ประเพณีการไหว้ผีโรงนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผีกระบอก
คำว่าผีโรงหรือว่าผีกระบอกเนี่ยมันคือการไหว้วิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
คอยปกปักคุ้มภัยแล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลกับตัวเองกับครอบครัวด้วย
พิธีกรรมนี้นะคะจัดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อศรีเมืองของจังหวัดชัยนาธนะคะ
โดยพิธีไหว้ก็จะมีบุคคลที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวบ้านหางน้ำสาครแต่กำเนิดครัวเรือนละหนึ่งคนเท่านั้น
จะเตรียมเครื่องเส้นไหว้วางไว้บนไม้กระดานค่ะแล้วก็นำไปพาดไว้บนกระบุงที่คว่ำเอาไว้เป็นฐาน
เครื่องเส้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเหล้านะคะบุรีหมากขนมกงขนมนางเล็ดและบายสีปากชาม
ส่วนบายสียอดข้าวเครื่องเส้นไหว้จะประกอบไปด้วยข้าวต่อขนมนางเล็ดแล้วก็ผลไม้มีกล้วยส้ม
สิ่งสำคัญที่สุดในงานนี้ก็คือ มะพร้าวแก่ที่กำลังงอก คืออะไรฮะ
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขามีความเชื่อกันว่ามะพร้าวแก่ที่กำลังงอกเนี่ยนะคุณผู้ชม
มันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เชื่อไหมคะว่าระยะทางที่วางเครื่องเส้นไหว้เนี่ย
ยาวเป็นกิโลเลยอะ ยาวหนึ่งกิโลเมตรอะค่ะการประกอบพิธีไหว้ผีโรงนะคะ
ก็จะเริ่มจากร่างทรงที่มีทั้งหมดจะมีการร่ายรำตามจังหวะมโหรีนะคะแบบนี้นะ
แล้วก็มีการใช้ดาบฟันสารแล้วก็ผ่ามะพร้าวเพื่อเป็นการเสี่ยงทายของผู้นำเครื่องเส้นไหว้มาร่วมพิธีทุกพานโตกและบายสีนะคะ
เป็นอันเสร็จพิธีค่ะพอเสร็จพิธีปั๊บนางห้ามทุกคนก็จะเดินเก็บของเส้นไหว้
นำของทุกอย่างมารวมกันไว้ที่บริเวณกลางศาลเพื่อว่าจะให้ทานกับผู้ที่เข้าร่วมประเพณีทุกคนได้ดื่มได้กินกันนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์มาก
เพราะว่าเคยมีคนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่เสียงแหบ แล้วก็กลับมาหายเป็นปกติเลยเพราะว่าพิธีกรรมนี้
เขาเชื่อแบบนั้นนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่แปลกเป็นความเชื่อส่วนตัวไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
ใครอยากไปเห็นกับตาไปดูกันได้จังหวัดชัยนาธค่ะเห็นไหมเขาจะมีการเดินฟันมะพร้าวแบบนี้มันเป็นการเหมือนทำนายอะ
เพราะว่ามะพร้าวที่งอกมันก็เหมือนความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนนั่นเอง เออใช่ โอ้ฟันแม่นมากนะโป๊ะเดียวแตกเลย นี่ ก็คือต้องดูว่ามะพร้าวลูกไหนที่มันมีตัวที่มันงอก มา ใช่ไหมคะ งอกออก มา ค่ะ
เป็นประเพณีดีนะดูรายการของเรานี้ได้ครบรถจริง